ข่าวดีสำหรับนักลงทุนที่อยากได้ผลตอบแทนมากกว่าดอกเบี้ยเงินฝาก
นายอภิษักตันติวรวงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
เป็นประธานเปิดงานมหากรรมการลงทุนครบวงจรแห่งปีครั้งที่ สิบสอง
ซึ่งจัดขึ้นภายใต้แนวคิดเห็นทุกโอกาสเข้าถึงทุกการลงทุน
โดยกระตุ้นให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับตลาดทุน
ส่งเสริมความรู้การลงทุนเพื่อเป็นทางเลือกของประชาชน
ในภาวะดอกเบี้ยต่ำแบบนี้ครับ
โดยมองว่าปัจจุบันนั้นตลาดทุนเติบโตมากขึ้น
แต่ว่าสัดส่วนการลงทุนของประชาชนยังไม่มาก
เพราะว่าไม่เข้าใจวิธีการลงทุน
จึงเก็บออมผ่านผลิตภัณฑ์เงินฝากครับ
ทำให้ได้รับผลตอบแทนต่ำ
ยามที่อัตราดอกเบี้ยเงินฝากต่ำแบบนี้นะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ยังย้ำแนวทางของรัฐบาล

ขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ
ประสิทธิภาพโครงสร้างทางการเงินของไทย

อุตสาหกรรมเป้าหมายเพื่ออนาคต สิบ อุตสาหกรรมรองรับเทรนด์ใหม่ของโลกครับ
นอกจากนี้ได้ปฏิรูปวินัยทางการเงินของการคลังด้วย

ซึ่งกฎหมายที่ออกมาใหม่ทั้งสองฉบับนั้น

จะทำให้รัฐบาลชุดใหม่ใช้งบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ
แล้วก็ต้องกังวลว่ารัฐบาลนั้น
ไม่ต้องกังวลนะครับว่ารัฐบาลนั้นจะถังแตก

ในส่วนของหุ้นและกองทุนรวม
เพื่อลนลงด้านวินัยการลงทุน
เริ่มทยอยลงทุนสม่ำเสมอและลงทุนระยะยาว
สถิติที่ผ่านมาทั้งหุ้นและกองทุนรวม
ก็สามารถสร้างผลตอบแทนที่ดี

พร้อมทั้งจัดผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพ
ที่มาให้ความรู้แบบตัวต่อตัวนะครับ

แนะนำแหล่งความรู้ออนไลน์พัฒนาโปรแกรมการลงทุนนั่นเองครับ